เด็กนักเรียนเด็กนักเรียนเด็กน้อย

สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวเย็นไทยรัฐนะคะ
หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ อยู่กับดิฉันวราพรสมพงษ์
ครับและผมทัศนัยโค้ดทองครับ ค่ะเย็นนี้เป็นเย็นที่มีแต่ความสะเทือนใจ
เป็น เหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดนะคะสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะใช่ครับ
ที่จังหวัดหนองบัวลำพูคนร้ายซึ่งเป็นอดีตตำรวจค่ะ
ได้บุกเข้าไปในช่วงเวลาที่คุณครูรายงานบอกว่าเด็กกำลังนอนกลางวันกันอยู่
ถูกต้องก็เป็นช่วงเวลาประมาณเที่ยงกว่าเท่านั้นเอง
ค่ะ แล้วก็ผู้ ปกครอง เนี่ย ค่ะผู้ ปกครองก็ไปรับนะคะลูกหลานแต่ ปรากฏว่าคนร้ายได้ก่อเหตุกราดยิงนะคะนะฮะ น้องๆเด็กๆ นอนกลางวันกันอยู่เลย นะครับอืม
ทำให้มีผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตหลายสิบรายด้วยกันค่ะ
โอ้ยเป็นหยังล่ะเป็นหยัง
มาใจมาแล้ว มาเลย

ตาย

แล่นหนีตายไป

ช่วง สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาที

ผู้ก่อเหตุคือสิบตำรวจเอกปัญญาคำราบ
เป็นอดีตตำรวจสพนาวัง

หมายเลขทะเบียนกไก่ททง

เด็กเล็กอบตอุทัยสวรรค์อำเภอนากลาง
จากนั้นใช้อาวุธปืนลูกซอง

กราดยิงเด็กที่กำลังนอนอยู่ในศูนย์

ผู้ปกครองของเด็กที่ไปรับบุตรหลาน
เสียชีวิตและบาดเจ็บหลายรายค่ะ

คนร้ายก็ขับรถกระบะหลบหนี

ค่ะก็ไปเฉียวชนชาวบ้านได้รับบาดเจ็บสาหัส

ตำรวจสพนากลางจังหวัดหนองบัวลำพู

ระวังคนร้ายที่ก่อเหตุรายนี้เพราะว่าหลบหนี
แล้วก็ยังไม่สามารถที่จะควบคุมตัวได้
ว่าจะไปก่อเหตุที่อื่นเขายังคงมีปืนอยู่ในมือ

ขอให้ทุกคนอยู่ในที่ที่ปลอดภัย
รถพยาบาลหน่วยกู้ภัยจากในพื้นที่และพื้นที่ใกล้เคียง
ระดมกันมาที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเพื่อลำเลียงผู้เสียชีวิต

ญาติพี่น้องพ่อแม่ผู้ปกครองก็มาดูบุตรหลานของตัวเองนะคะ
เย็นนี้เป็นเย็นที่เสียงร่ำไห้ระงมไปทั่วพื้นที่นะคะ
สร้างความสะเทือนใจเป็นอย่างมาก
ผู้ปกครองบางรายร้องไห้จนแทบหมดสติค่ะ
โอ้
ท่านเรียกว่า
เต็มเบิดเลยผู้ใหญ่ตาย
หลังจากที่หลบหนีเนี่ยนะคะในเวลาต่อมามีรายงานบอกว่าคนร้ายขับรถไปบ้านภรรยาค่ะ
หลังจากนั้นก็ก่อเหตุยิงภรรยาลูกแล้วก็ยิงตัวเอง
เสียชีวิตรวมสามศพอยู่ในบ้านพัก
นะคะ ตามข้อมูลรายงานบอกว่าคนร้ายเป็นอดีตตำรวจที่ถูกให้ออกจากราชการเพราะว่าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดแล้วก็ถูกจับกุมพร้อมยาบ้า ครับ
หลังจากนั้นมีคำสั่งให้ออกจากราชการนะคะส่วนสาเหตุในการก่อเหตุสะเทือนขวัญในครั้งนี้
เบื้องต้นมีรายงานบอกว่ามาจากการคุ้มคลั่งเนื่องจากเสพยาเสพติดค่ะ
พาคุณผู้ชมมาดูอัปเดตตัวเลขของผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตณตอนนี้ซึ่งก็ยังไม่ได้สรุปนะครับว่าจะจบที่ตัวเลขนี้หรือไม่
นะฮะนี่เป็นตัวเลขล่าสุดตอนนี้รวมอยู่ที่สามสิบหกรายครับคุณผู้ชมนะฮะ
เป็นผู้ใหญ่ สิบสอง ราย เป็นเด็ก ยี่สิบสี่ ราย และมีผู้บาดเจ็บอีก สิบสอง ราย ซึ่งจำนวนที่เรารายงานไปผู้เสียชีวิต สามสิบหก รายนั้นเนี่ย
รวมผู้ก่อเหตุรวมทั้งลูกและภรรยาของเขาที่เขาไปก่อเหตุยิงที่บ้าน
ถ้าจำแนกเป็นผู้เสียชีวิตที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่จุดเกิดเหตุ ยี่สิบสี่ รายครับ ที่ทำการอบต.อุทัยสวรรค์ สอง ราย
ที่บ้านผู้ก่อเหตุในพื้นที่ที่บ้านท่าอุทัยเนี่ยห้ามรายกลางบ้านเลยที่เขาระหว่างที่เขาไปหนึ่งรายครับ
แล้วก็ที่บ้านหนองกรุงศรีหนึ่งรายรวมทั้งมีผู้เสียชีวิตที่โรงพยาบาลอีกสามราย
ตัวเลขณตอนนี้อยู่ที่ สามสิบหก ราย แต่อย่างที่บอกว่ายังมีผู้บาดเจ็บอีกทั้งหมด สิบสอง รายด้วยกันนะครับ